นะฮะแหมเดี๋ยวนี้นะเราอย่าไปวางอะไรทิ้งไว้เผลอเลยนะ

วางไว้แป๊บเดียวคุณไม่ถึงนาทีถูกฉกไปได้เลย
นี่ฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
โทรศัพท์มือถือวางไว้บนโต๊ะของศูนย์อาหาร
อยู่ในปั๊มน้ำมัน แล้วคนที่วางคือใคร
หลานเจ้าของศูนย์เลย ค่ะ

มาดูอีกทีเอ้าหายไปแล้วนะฮะ
สายชาร์จก็ยังหายไปด้วยแหมโจรเอาไปทั้งโทรศัพท์ทั้งสายชาร์จ
ท้ายที่สุดภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนนะครับ

มามองโทรศัพท์ที่ถูกวางทิ้งไว้บนโต๊ะอาหาร

หันไปหันมามองไปมองมาก่อนที่เจ้าตัวเนี่ย
สบโอกาสและจังหวะลุกขึ้นจากโต๊ะที่กำลังกินข้าวอยู่
เดินมาที่โต๊ะที่มีโทรศัพท์มือถือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู
จากนั้นหยิบสายชาร์จแล้วก็เนียนฮะ
เดินไปวางไว้ที่โต๊ะของเพื่อนที่มาด้วยกัน
และทำทีตักน้ำในกระติกน้ำแข็งมาดื่มคือยังไม่ไปไหน
มาหยิบเอาไปแต่ยังไม่ออกจากร้านนะฮะ

คว้าทั้งโทรศัพท์และสายชาร์จออกจากร้านหน้าตาเฉยเลยนะครับ
นี่ภาพวงจรปิดจับภาพได้ทั้งหมดนะฮะ
ทีนี้เรารู้พิกัดแล้วว่าเกิดเหตุขึ้นที่ศูนย์อาหารปั๊มปตท.
โคกหลวงพ่อตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
เราก็ไปพูดคุยกับเจ้าของโทรศัพท์
คือนายชิดชนกประดับจันทร์เป็นหลานเจ้าของศูนย์อาหาร
ให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับ

เอาไปพร้อมสายชาร์จด้วยแล้วก็เป็นโทรศัพท์แบบผ่อนนะคุณ
ผ่อนเก้าเดือนเหลือผ่อนแค่เดือนนี้อีกเดือนเดียวเท่านั้นจะหมดแล้ว
จะหมดผ่อนแล้วอะโอ้
โดยเมื่อวานนี้นะฮะก่อนที่โทรศัพท์จะถูกขโมย
คือเขาเข้ามาที่ศูนย์อาหารเพื่อมาตรวจดูความเรียบร้อยของศูนย์

ช่วงที่ยังไม่มีลูกค้าก็นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ
สักพักหนึ่งลูกค้าเข้ามาหลายคนหลายโต๊ะ
ก็เลยวางโทรศัพท์มือถือพร้อมสายชาร์จ
แล้วก็แก้วกาแฟไว้บนโต๊ะเนี่ยผมก็ยอมรับนะ
ผมก็เผลอเลอเองแหละวางทิ้งไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็ไปช่วยพนักงานร้านเขาตักอาหารเสิร์ฟให้กับลูกค้า
พอกลับมาที่โต๊ะอ้าวโทรศัพท์หายไปแล้วนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยเอ๊ะหรือผมไม่ได้วางไว้ตรงโต๊ะนี้นะ
ไปวางไว้ที่อื่นหรือเปล่าหยิบแล้วไปวางไว้ตรงอื่นหรือเปล่า

นึกตั้งนานโอเคดูกล้องดีกว่า
พอดูกล้องวงจรปิดรู้เลยว่ามีคนขโมยไปก็แจ้งความไว้แล้วนะครับ

อย่าวางเข้าของทรัพย์สินมีค่าทิ้งไว้นะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันขโมยของกันได้ง่ายนะ